มาดูเรื่องนี้ก่อนที่ฉันไม่แน่ใจจะใช้คำว่า
ทุกขลาบได้หรือเปล่าอย่างที่คุณชวนไลน์ไป

ชื่อว่าคุณนารินบุตรสิริตอนนี้เนี่ย
เปลี่ยนนามสกุลแล้วค่ะเป็นญาติเยอะเพื่อนเยอะ
เยอะเลยทีเดียวคุณผู้ชมถูกรางวัลที่
งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
หมายเลข เก้า สี่ สาม หก สี่ เจ็ด สี่ ใบรับเงินเหนาะๆ ยี่สิบสี่ ล้านบาท
แทนที่จะมีความสุขกับการใช้เงินแต่เปล่าเลยค่ะ
ต้องมานั่งถ่ายข้อความให้ผู้สื่อข่าวดูแบบนี้
คนอินบ็อกซ์ไปในเฟซบุ๊ก
ไลน์ก็เด้งขึ้นมาเยอะจนกระทั่งบางคืนเนี่ย
คุณเชื่อไหมคุณนารินเล่าให้เราฟังบอกว่า
มันเด้งเยอะมากไลน์อะ จนแฟนอะคิดว่าเมียเออคิดว่ามี ค่ะ

คุณตีคะอย่าหาว่ากุ้งหน้าด้านเลยนะคะ

คุณขออภัยนะคะตีหรือตี้นะ
เห็นและอ่านข้อความนี้กุ้งอยากจะขอความช่วยเหลือ
กุ้งไม่ใช่คนที่น่าสงสารหรือลำบากที่สุด
แต่ที่กุ้งเจออยู่ตอนนี้กำลังทำครอบครัวกุ้งแย่
ก็คือลักษณะบรรยายความทุกข์ของตัวเองก่อน
ก่อนอื่นออกตัวแสดงความยินดีก่อน

เล่าความทุกข์ถ้าเกิดไม่ได้ยืมเงินจากคุณตีคุณตี
ไม่ให้ยืมเงินเนี่ยไม่ได้แล้วนะชีวิตจะ มอดม้วยมร
นานนะคะบางคนก็บอกว่าปล่อยเงินกู้หรือเปล่าคะ
กินเงินต้นกับดอกทุกเดือนขอโทษทีค่ะพี่
พอดีจะเอาเงินก้อนไปใช้หนี้ให้พ่อกับแม่
ยินดีทำสัญญาทุกกรณี

บางคนก็บอกว่าตัวเองเป็นหนี้นอกระบบมาขอยืม
คุณนารินเนี่ยนะคะเนี่ยข้อความแบบนี้
คุณผู้ชมลักษณะคล้ายกันเป็นพันข้อความค่ะ
ส่งเข้ามาในอินบ็อกซ์ของเฟซบุ๊คของคุณนารินนะ
แล้วตอนนี้จะบอกว่าไม่ต้องไปขอเป็นเพื่อนแล้วนะ

เฟซบุ๊คหลังจากที่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้

คุณนารินเล่าบอกว่ามันเด้งดังขึ้นมาเนี่ย
แต่ไม่ใช่เลยค่ะคนมาขอยืมเงิน
ส่วนนี้ค่ะเป็นข้อความโพสต์ระบายตัดเพาะลักษณะว่าเหมือนเป็นทุกขลาบหรือเปล่า
เมื่อไหร่จะหมดสักทีครับผมก็ช่วยเหลือสังคม
แต่ส่งข้อความมาขอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ
ครับแล้วใส่ความรู้สึกไปด้วยรู้สึกเบื่ออ่ามีคนมาแสดงความคิดเห็นไป แปดสิบหก คอมเมนต์นะ
แล้วจะบอกว่าคุณผู้ชมค่ะนอกจากข้อความใน เฟซบุ๊ก แล้วก็ ไลน์ แล้วนะ
คุณตีเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าพระสงฆ์อะค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นพระสงฆ์แท้หรือพระสงฆ์เทียม

เดินทางบุกไปหาถึงที่บ้านนานครนายกเลยค่ะ
ไปขอรับเงินบริจาคพอปฏิเสธไปก็ถูกด่าทอ
แล้วบางรายบอกว่าแหมพอรวยเป็นมหาเศรษฐีแบบนี้แล้วนะ
หยิ่งลืมตัวจองหองยโสโอหังไม่เชื่อฟังเสียงคุณตีค่ะ ค่ะ
มาแบบว่ามาขอเงิน จะทำไปทำบ้านขอเงินไปใช้หนี้
คุณตียังบอกด้วยนะคะว่าผมเนี่ยก็เป็นคนติดดินหาเช้ากินค่ำ
ถึงผมจะมีเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาท ผมก็ต้องเอาส่วนหนึ่งไปจ่ายภาษี
ไม่ได้รับเงินเต็มจำนวนและที่สำคัญ
ผมก็ยังต้องใช้ชีวิตไปตามปกติ
ผมก็ยังต้องทำมาหากินเหมือนคนอื่นเขา
กว่าล้านเนี่ยปล่อยให้ผมบริหารจัดการเถอะ

ตอนนี้ต้องใช้คำว่าขอร้องนะขอร้องกันเลยทีเดียว

อย่ามาช่วยใช้ ผมใช้เองได้ ผมใช้เองได้
ผมกับภรรยามีหน้าที่ใช้ตอนนี้เนี่ยเงินฝากอยู่ในธนาคาร ค่ะ
แล้วบางคนเดินทางไปถึงบ้าน

ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่ผมเจ้าของเขาไม่อยู่

อยากจะฝากว่าผมก็เป็น เด็กคนหนึ่งที่เกิดมาจากติดดิน
นะครับถึงเราจะถูกหวยรวยจริงแต่เราก็ต้องทำงานทำมาหากินเหมือนเดิม

คืออันนี้เป็นเป็นโชคก้อนหนึ่งที่ให้เหมือนกับ ที่เราทำมาเกิดแบบโชคให้เรานะครับ
เราก็ไม่เคยลืม ย่าที่ตัวเองที่เราเกิดมา ครับ

แต่ว่าหนึ่งเราก็ต้องทำหากินหนี้สินเราก็มี
ผมก็ยังไม่ได้ใช้หนี้ผมก็พี่หนี้เยอะเหมือนกัน ครับ

ถึงหลายอย่างที่ซื้อมาก็เป็นเงินผ่อนอะไรมาก็เยอะ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ใช้หนี้อะไรสักอย่างเลย
ก็จะฝากบอกว่าเราไม่ได้ยิงไม่ได้อะไร
ถ้ามันเหลือจากการนี่เราก็จะช่วย

คุณผู้ชมคุณตีบอกว่าผมก็ไม่ได้ยิงนะ
ผมก็เป็นคนติดดินหาเช้ากินข้าวเหมือนกัน
ผมก็เกิดมายากจนเหมือนกัน
แล้วที่สำคัญผมเนี่ยก็เป็นราชาเงินผ่อนเหมือนกันนะ

ของเครื่องใช้ที่ผมซื้อเนี่ยก็ซื้อเงินผ่อนทั้งนั้นแหละค่ะ

อย่ามาขอยืมอย่ามาขอกู้อย่ามารบกวนผมอีกค่ะ

ที่คนไปหาที่บ้านบอกว่าไม่ใช่ผม

ตอนที่ถูกรางวัลก็ดังแล้วนี่ก็ดังยิ่งกว่าอีก อ่า
แต่สรุปแล้วนะคะไม่ต้องไปขอยืมเงินเขานะคะ
มากินดีกว่า พึ่งลำแข้งตัวเองนะคะ